ราะว่ามันสิมีจัง มายืนแล้วสิลงเฟซเห็นว่าเขาคนนั้นแล้ว เขาคนนั้น อะอะอะอะ อืม รถถ่ายเลยครับ
เลข ออนสอนผู้เพิ่น อีแม่น้องก็ให้เบิ่ง

เนี่ยเพราะว่า เนี่ยต้นเนี่ยมันบ่แม่นเฮาเกิดนี่นะเพิ่นเกิดได้โดนแล้วเพิ่นเฮาก็สิมาเปลี่ยน ว่านี่ว่าให้เราน่ะ บ้านนี่จังใดอันจะร้องแล้วก็บ้านนะสมมุติแล้วบ่เบิ่งจะได้ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นคงว่าเห็นเป็นผู้ผู้ใดจังว่า

สวยจังเลย เกิดมาลูกยังก็เคยเห็น บ่ล่ะเฮาก็บ่เคยเห็นใบจังซี่จัก เทื่อ บ่ บ่เขาก็สิเห็น มาผู้ดีคักแท้ เบิกรถถามพอตุตอดพ่อ อันนี้อันนี้ไห้คือโพ พูดแต่เพิ่นเอา

เอามาเบิ่งน้ำกันอยู่นี่กัน

ปันกันเด้อคือได้สูงมากไป โอ้
หน้าเพิ่นก็เป็นสีทอง คือผา
เพิ่นกับสีทองเด้เพิ่นบ่ดำเด้ Yeah.
มันจะอีแม่ เออหน้าเพิ่นก็ดำท้องเด้บ่แม่นดำเด้

บ่น้อยอันจังซี่น่ะเป็นมาตลอดแม่น

โน่แล้วก็ ตะกี้แล้วไทยไปอยู่มันต้นน้อย เออมันก็เป็น